ร้อนกันมาสักพักหนึ่งนะคะหลังจากนี้ฝนจะลงมาตกเพิ่มมากขึ้นค่ะเน้นตกหนัก
ในช่วงเย็นถึงค่ำก่อนฝนตกสภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวหลังจากนั้น
อุณหภูมิจะลดลงค่ะทั่วทุกภูมิภาคของไทยต้องระวังฝนตกหนักค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือนะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะ
กลับมาเพิ่มทุกพื้นที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ตกหนักบางแห่งอุณหภูมิหลังฝนตกอาจจะร้อนอบอ้าวในช่วงแรกค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงแรกฝนจะค่อยเพิ่มขึ้น
ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่และไปตกหนักอีกทีเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ

ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยร้อยละสี่สิบ
ของพื้นที่เน้นตกหนักในฝั่งอันดามันค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนเพิ่มมากขึ้นจากช่วงสัปดาห์ก่อนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
และอาจมีฝนตกหนักในบางแห่งได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอาเจนติน่า
เพราะว่าที่นั่นในขณะนี้ค่ะต้องเผชิญกับภัยแรงครั้งรุนแรงค่ะคุณผู้ชม
ในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาค่ะ
นี่คือแม่น้ำปาราน่าค่ะแม่น้ำสายสำคัญในทวีปนะคะอเมริกาใต้
เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นน้ำแห้งแบบนี้
เกิดจากอะไรคะเกิดจากภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ